คุณผู้ชมคะจริงๆก็ยังพอมีเวลานะคะก่อนจะถึงวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบหกกรกฎาคมนะคะ ก็ยังหลายวันเนาะในเพจแม่น้ำหนึ่งเขาก็เริ่มแล้วอะค่ะครับอ่า
สองหมื่นกว่าคนนะคะตอนที่เธอสดผ่านเพจอะค่ะ
หนึ่งก็บอกตลอดเลยนะว่าหนึ่งให้แค่แนวทางนะ
คือหนึ่งไม่ได้แบบว่าหนึ่งไม่รู้เลยว่าเลขมันจะออกอะไร
ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรไม่รู้จริงค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองแม่นนะคะแต่แค่หนึ่งเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่ติดตามหนึ่งมาจะรู้ว่าเลขหนึ่งเองเนี่ย
ไม่แม่นเลย เลขที่เข้าส่วนใหญ่จะเป็นเลขปู่ตลอด
คือจุดทูปขอปู่มาได้มา นี่นะคะเอ๊ะเราไม่สามารถพูดเลขได้
คุณผู้ชมต้องไปดูในเพจเองแต่เธอบอกว่า
สีที่เป็นมงคลในวันนั้นน่ะคือสีชมพู
ออกรางวัลนะคะแล้วเธอก็บอกว่าเธอก็ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะ
อ่าความจริงวันนี้แม่น้ำหนึ่งเขาก็โชว์เลขนะ ใช่
เดี๋ยวถ้าทีมงานหาเจอเนี่ยเอาที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ย

ใช่เพราะว่าต้องให้ดูเองไงต้องให้ดูเอง

มีเลขที่ชอบเธอจะใช้คำว่าเลขที่เธอชอบ

เขาไม่จ่ายเราเราไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้ด้วยเนี่ย